คืนนี้ยังอยู่ในอารมณ์ของปีใหม่อยู่
ถ้าอยากจะเล่นพลุจุดประทัดดูข่าวนี้หน่อยค่ะ
คุณผู้ชมฮะดูสิครับโอ้ยสวยจังเลย

มือเป็นอะไรหรือเปล่าครับได้ยินเสียงไหมครับ

โพสต์คลิปเหตุการณ์นะครับกับแคปชั่นเตือนภัย
ขออนุญาตแชร์ประสบการณ์เล่นพลุไฟครั้งแรกก่อนสิ้นปี สองพัน
ผมอยากลองเล่นอยากสนุกกับเพื่อนโดยไม่คิดถึงข้อเสียที่ร้ายแรงที่จะตามมา
และมันเกิดเหตุการณ์ที่ร้ายแรงขึ้นจริง
เนี่ยเด็กก็ชอบไปถืออันนี้นะ
เจ้าของเฟซบุ๊คลายหนึ่งนะครับ
เนี่ยฮะบอกกับทีมข่าวไทยรัฐนิวโชว์บอกว่า
คุณรุ่งโลศแสนละครนะหรือคุณลุงอายุยี่สิบเก้าปี
เล่าบอกว่าไปบ้านเพื่อนนครสวรรค์ปาร์ตี้กันไง
ปาร์ตี้มันต้องมีพลุมาจุดให้มันสวยหน่อยจะได้ ถ่าย คลิป นะฮะแต่ เวมาดูคือมัน
แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันมันเกิดขึ้น
คุณรุ่งเนี่ยเล่าบอกว่าขณะเกิดเหตุนะพลุไฟที่เขาจุดเนี่ยมันระเบิดครับ
ซึ่งเสียงดังแรงมากนะ
นัดสุดท้ายเนี่ยยิ่งดินปืนมันอยู่มันอยู่ลึกอะนัดสุดท้ายเนี่ย
มันระเบิดคามือถึงกับสะบัดมือแล้วรีบดูเลยนะ
รีบดูที่มือเลยเขาบอกว่านาฬิกาเรือนที่เขาใส่นะครับเนี่ยที่ที่ถือน่ะ
เรือนี้จริงมันแกะยากนะแต่ขอโทษนะ มันหลุดอะ
นาฬิกาข้อมือหลุดได้อะ คือใจเสียเขาบอกใจเสียยอมรับเลยพี่
บอกใจเสียทำอะไรไม่ถูกก้มไปดูเฮ้ยมือยังอยู่
เคยเห็นในคลิปที่เขาจุดประทัดจุดพลุกันแล้วแบบ

เออมือเละนิ้วห้อยอะไรพวกนี้นะฮะเขาไม่คิดว่าจะเจอกับตัว
บอกเลยว่าหน้าซีดใจสั่น แต่อีกใจก็ดีใจที่เอ้ยมือไม่เป็นอะไรว่ะ
แต่มันปวดแสบปวดร้อนชาแล้วกำมือไม่ได้ พี่เขาเอามาโพสต์เลย
เตือนเลยคืนนี้เดี๋ยวอยาก มีคนจุดพลุจุดประทัด ดู ไทยรัฐ นิวโชว์ ข่าวนี้แล้วเอาไปตัดสินใจอีกที ในเมื่ออยากเล่นแบบ นี้ ก็อยากเล่น
บอกว่าเหนือสิ่งอื่นใดคือมือไม่เป็นไรในที่สุดแล้ว หงายมือตัวเองมาดูคือมัน มันไม่เป็นบาดแผลอะไรครับ
แต่มันชาไม่มีความรู้สึกแล้วก็มือเริ่มซีดเขียว
ครับ แล้วก็มีเขาเรียกว่าเขม่าวดินปืนนะครับ
ติดอยู่ที่มือเต็มเลยคือเราเล่นไปเพราะความสนุก
อยากเล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ยครับจนผมไม่รู้ว่าเหตุการณ์อย่างนี้
เกิดผมด้วยว่าผมก็ไม่เคยเล่นแล้วอยากลองเล่น
สุดท้ายสิ่งที่ผมดูในคลิปวิดีโอเนี่ย ผมเจอกับตัวเอง
แล้วมันตกใจมากครับ ถ้าผมย้อนกลับไปได้ผมจะไม่เล่นนะ
เพราะว่าไม่รู้ว่ามือผมจะขาดหรือว่ามัน นิ้วจะขาด
อาจจะโชคดีขาดนิ้วหนึ่งสองนิ้วแต่มันไม่ดีแน่นอนครับ
ผู้ชายอกสามศอกมาบอกยอมรับเลยถ้าย้อนกลับไปได้จะไม่เล่น
โอ้โหเขาคงกลัวสุดขีดอะผมว่า
ประทัดมันก็คือระเบิดย่อมนะคะ ใช่ครับ
อันตรายจริงเตือนลูกเตือนหลานกันด้วย